ความคืบหน้าคดีที่ร่างทรงพ่อปู่ฤษีตาไฟที่จังหวัดศรีสะเกด
ซึ่งเป็นชายพิการแขนขาลีบนะครับแล้วก็หลอกลวงหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ไปทำพิธีสะดอกเคราะห์ก่อนจะลงมือข่มขืน
ล่าสุดศาลจังหวัดศรีสเกตมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับ
ก็พิพากษาให้จำคุกห้าปีปรับหกหมื่นบาท
แล้วก็ให้ชดใช้เยียวยาค่าเสียหายกับหญิงสาวคนนี้

สารจังหวัดศรีสะเกดได้อ่านคำพิพากษา
คดีร่างทรงปู่ฤษีตาไฟที่ร่างกายพิการแขนขาลีบ
ก่อเหตุข่มขืนสาววัยสิบเจ็ดปี
โดยพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องจริง
จึงตัดสินจำคุกเป็นเวลา ห้า ปี ปรับ หกหมื่น บาท
ซึ่งการไต่สวนในชั้นศาลจำเลยให้การรับสารภาพ
และยอมจ่ายสินไหมเยียวยาผู้เสียหายเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

คงเหลือจำคุก สอง ปี หก เดือน ปรับ สามหมื่น บาท

โดยให้มารายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ แปด ครั้ง
และมีบางข้อหาที่สามารถยอมความได้
ผู้เสียหายได้ถอนคำร้องไปแล้ว
คดีนี้เกิดขึ้นหลังพ่อแม่พาลูกสาววัยสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองศรีสเกต
ว่าลูกสาวถูกนายสุรสิทธิ์พลศักดิ์คนพิการแขนขาอ่อนแรงและเป็นร่างทรงที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อปู่ฤาษีตาไฟ
กระทำชำราวภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง บนถนนสายศรีสะเกษขุขันธ์เหตุเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังมีคนรู้จักชื่อนายทวีแนะนำให้ครอบครัวผู้เสียหาย
ทำพิธีสะดอกเคราะห์กับนายสุรสิทธิ์

และมีการไปทำพิธีอยู่ที่บ้านผู้เสียหาย

จากนั้นก็ออกอุบายว่าต้องให้ลูกสาววัยสิบเจ็ดปี

โดยไม่ได้บอกพ่อกับแม่ว่าจะไปที่ไหน
วันเกิดเหตุนายทวีเป็นคนมารับผู้เสียหายที่บ้าน
พร้อมกับลูกสาวของนายทวีเอง
ซึ่งเป็นรุ่นน้องในโรงเรียนเดียวกันกับผู้เสียหาย

จากนั้นนายทวีก็ขับรถไปรับนายสุรสิทธิ์

ซึ่งนายทวีอ้างว่าทำตามคำสั่งของนายสุรสิทธิ์
ที่ให้พาไปที่รับตาคนเพื่อทำพิธีในยามค่ำคืน
ในการทำพิธีหญิงสาวต้องถอดเสื้อผ้าแล้วใส่ผ้าถุง
เพื่อให้ปู่ฤษีเขียนลงคาถาที่แผ่นหลังและบริเวณขา
แต่ที่ผิดปกติคือทำพิธีให้ลูกสาวนายทวีไม่นาน

แต่กับผู้เสียหายเข้าไปทำพิธีทั้งคืนจนถึงเช้า
ช่วงเวลาราวแปดชั่วโมงที่ปู่ฤษีอยู่เพียงลำพัง

อีกฝ่ายอ้างว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศถึงสี่ครั้ง
และไม่กล้านำเรื่องนี้ไปบอกกับใคร

พ่อแม่ก็เห็นว่าลูกสาวมีท่าทีผิดไปจากเดิม

พาไปตรวจร่างกายและแจ้งความดำเนินคดี
หลังแจ้งความนายสุรสิทธิ์ก็เข้าพบ

พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหา
พรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี
แต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเสียจากบิดามารดา
ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล

เพื่อการอนาจารย์และข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น

พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐาน
ส่งตัวนายสุรสิทธิ์ฝากขังต่อสารจังหวัดศรีสเกต
จากนั้นญาติได้ยื่นขอประกันตัว
สารอนุญาตให้ประกันในวงเงิน สองแสน บาท
จากนั้นตำรวจได้สอบปากคำพยานจนครบถ้วน
แล้วสรุปสำนวนส่งพนักงานอายการ
กระทั่งพนักงานอายการส่งสำนวนยื่นฟ้อง
ต่อสารจังหวัดศรีสะเกดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
จากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
สารก็มีคำพิพากษาดังกล่าว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน